ยังไงกันเลยเนี่ยข่าวของคุณวรพรเมื่อสักครู่ก็เกิดขึ้นที่การเคหะหนองจอก
ส่วนข่าวที่ผมจะอ่านต่อไปนี้ก็เกิดขึ้นที่เนอร์เซอรี่ย่านหนองจอกเหมือนกันคุณผู้ชม
แม่เอาลูกขวบขวบจะสองขวบแล้วไปฝากเลี้ยงเนอร์เซอรี่
วันแรก วันแรกปั๊บโทรมาบอกแม่ว่าลูกแม่ตัวเขียวตัวเขียวนะนอนคว่ำหน้าเอาผ้ามาปิดจมูกเอง
พาส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าคุณแม่ ลูกคุณแม่นะโอกาสรอดแทบจะไม่มีแล้วนะ
โอ้โหคุณผู้ชม นางสาวพัชรานะครับแม่ของน้องกุลนะฮะเล่าบอกว่า
มกราคมที่ผ่านมาพาน้องกุลอายุขวบสิบเอ็ดเดือนจะสองขวบแล้วล่ะ
ฝากเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งย่านหนองจอกซึ่งอยู่ในซอยหมู่บ้าน
พี่เลี้ยงโทรมาบอกว่าน้องไม่หายใจนะอ้างว่าน้องเอาผ้าปิดจมูกตัวเอง
แต่พอถามเรื่องกล้องวงจรปิดเนอร์เซอรี่บอกว่ากล้องเนอร์เซอรี่บอกว่ากล้องใช้ไม่ได้ฮะ
คุณแม่เล่าต่อบอกเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะเคยพาลูกไปลองอยู่ที่เนอร์เซอรี่นี้หนึ่งสัปดาห์
อยากจะรู้ว่าลูกจะอยู่ได้ไหมเนอร์เซอรี่บอกว่าไม่ต้องห่วง
คุณแม่มีกล้องวงจรปิดคุณแม่สามารถเปิดดูได้แต่จะไม่ให้ดูตลอดนะคะ
แม่บอกโอเคได้อย่างนั้นมั่นใจส่งลูกไปให้เนอร์เซอรี่เลี้ยง
วันเกิดเหตุคุณผู้ชมครับสิบเอ็ดโมงนะครับเนอร์เซอรี่ส่งคลิป
ตอนลูกชายดื่มนมมาให้ดูสักพักเกือบบ่ายโมงเธอเนี่ยแชทไปถามว่าเป็นยังไง
ลูกฉันกินข้าวได้ไหมนอนหลับหรือเปล่าแต่เนอร์เซอรี่ไม่อ่าน บ่ายสองครึ่ง
เซอรี่โทรมาบอกแม่แม่ลูกคุณแม่ไม่หายใจแล้วนะน้องเอาผ้าปิดจมูกตัวเอง
เนอร์เซอรี่รีบส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาลครับน้องตัวเขียวแล้วตอนนั้นพอถึง
โรงพยาบาลคุณหมอก็ปั๊มหัวใจน้องขึ้นมาแต่คุณผู้ชม รักษาต่อไม่ได้ทำไม
คือโรงพยาบาลไม่มีเครื่องช่วยหายใจเด็กครับก็เลยต้องส่งตัวน้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
โรงพยาบาลแห่งที่สองบอกน้องขาดอากาศหายใจนานแล้วตอนนี้โคม่าแล้วนะ
เปอร์เซ็นต์รอดไม่มีแล้วนะคุณแม่ ขณะเดียวกันคุณหมอบอกว่าคุณแม่
เด็กอายุขวบสิบเอ็ดเดือนเนี่ยนอนแล้วจะเอา ผ้าปิดจมูกเองนะมันเป็นไปไม่ได้นะคุณแม่นะ
แม่เองก็ไม่เชื่อครับนะครับผ้าปิดจมูกจะทำน้องไม่หายใจเหรอนะครับ
คิดว่าน้องโดนทำร้าย จากการละเลยของเนอร์เซอรี่หรือเปล่า ช่วงเกิดเหตุครูพี่เลี้ยงบอกว่า
ออกไปกินข้าวตอนบ่ายโมงสิบห้านาทีกลับมาอีกทีบ่ายสองน้องนอนคว่ำหน้าเอาผ้าปิดจมูกแล้ว
วันนี้คุณแม่นะครับไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สน.หนองจอกว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
เมื่อวานวันที่สิบเก้าอะค่ะไปถึงก็หมอก็เรียกคุยตลอดเลยเพราะว่าอาการน้องโคม่ามาก
เราจะต้องขอดูกล้องวงจรปิดนะ บอกว่าได้กล้องพังบ้างไม่ได้เสียบสายบ้าง

ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเราอยาก หาเหตุผลเราอยากดูกล้องวงจรว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริง

ยังไม่หมดคุณผู้ชมมีคลิปเสียง

เพื่อขอดูกล้องวงจรปิด

ไม่น้องน้องเป็นอย่างนี้แพทย์รู้สึกว่ามันมันจะต้องดูกล้องไงพี่แอน
ค่ะค่ะเข้าใจคุณแม่ขวัญเข้าใจ แล้วแล้วแล้วกล้องมันก็คือดูไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะกล้องมันมีแต่ว่า มันไม่มีไง ข้อข้อมูล ข้อข้อมูลล่าสุดมันในกล้องอะค่ะ มันดูได้ตั้งแต่ล่าสุดดูได้ถึงตอนไหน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
มันมันรู้สึกมันไม่ไอ้นี่เลยอะพี่แอร์
คุณแม่ไม่โอเคเข้าใจค่ะ
แต่หนูก็กำลังหาทางช่วยน้องอยู่ค่ะถ้างั้นก็

เดี๋ยวยังไงติดต่อพี่แอนอีกทีนึง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาที่โรงพยาบาลคุณแม่

อืม ค่ะ อืม